เมื่อก่อนเนี่ยจะมีที่จอดสำหรับสตรีมีคันคนแก่ใช่ไหมคะ
แล้วหลังก็จะมีที่จอดรถสำหรับซุปเปอร์คาร์
รถหรูเหรอ โอ้โหมีหน้า อ่าใช่ค่ะ
ฮะ ผมเข้าไปในห้างเดี๋ยวนี้บอก
พี่อ้อมหลังตึกเลยพี่ไปขึ้นด้านหลังนู้น

แล้วจะบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งขับรถเก่งธรรมดาไปค่ะ
จะไปถามรอปภตรงนี้จอดได้ไหมจะไปจอดที่ของซุปเปอร์คาร์
รอปภอธิบายมาเลยนะคะว่าซุปเปอร์คาร์ยี่ห้อไหนรุ่นไหนจอดได้บ้าง
อย่างกับแรปเปอร์ค่ะจริงอยากให้ดูคลิปนี้เชิญค่ะ
เฮ้ยมันเจ็บตอนสุดท้ายอะแล้วอย่างรถพี่อย่างเงี้ยฮะ
รุ่นนี้มันเข้าไม่ได้พี่จบป่ะ

จำได้ทุกรุ่น แล้วชาวเน็ตไปชมเยอะมากชาวเน็ตไปตั้งข้อสังเกต ใช่
หรือจริงแล้วเขาคือท่านประธานบริษัท
ท่านครับผมขอโทษด้วยครับเมื่อกี้ที่แซวไป
ไม่แน่อาจจะเป็นประธาน บริษัท อินเทรนด์มากท่านประธานบริษัท
ท่านประธานบริษัทนะคะ
นี้เนี่ยเหมือนที่พี่ต้นบอก
คนที่เป็นเจ้าของคลิปเนี่ยเขาขับรถอะไรรู้ไหมคะ

ไม่ตรงตามที่พี่เขาแรปไว้อะ
ไม่ตรงตามปกนะคะไม่ตรงตามเกณฑ์ของเขานะคะ
บางคนก็บอกว่าอ๋อเข้าใจแล้วอ๋อรถราคาแพงก็เขาซื้อแพง
เขาก็ควรที่จะได้มีเขาเรียกว่าอะไรนะสิทธิพิเศษใช่ไหมคะ
แต่คนที่เขาอึ้งกับรอปภนี้เขาก็ชื่นชมนะคะ
เขาก็ชื่นชมเขาก็ทำตามหน้าที่ของเขานะ
แสดงว่าแกทำหน้าที่ตรงนี้อยู่ยาวยืนยง
ใช่ ค่ะ จนกระทั่ง รู้รถทราบรุ่นแล็บได้เป็นรุ่นรุ่นเลย
ยอดเยี่ยมมาก นี่ค่ะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้า

เพราะฉะนั้นพี่เจ้าของคลิปพี่ก็ขับรถสุดยอดอยู่แล้วไม่เป็นไร
พี่ไปหาที่จอดอื่นได้ ไปชั้นชั้นเจ็ดเลยข้างบนเลย

ถ้าพี่ก็จอดชั้นเจ็ดกูว่ากูได้จอดดาดฟ้าไม่มีหลังคาเนี่ย เดี๋ยวไปด้วยกัน